มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ค่ะที่ชลบุรีเราเล่าไปเมื่อวานนะคะว่ามีผู้ชายคนนึงไปที่อู่รถเป็นอู่ที่เขารับต่อรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ผู้ชายคนนี้เดินเข้าไปในอู่บอกเจ้าของอู่ว่าเดี๋ยวจะขอทำอะไรในอู่นิดนึงเดี๋ยวปิดอู่ให้เดี๋ยวปิดประตูให้ไม่ต้องห่วง
เจ้าของอู่เขาก็ออกไปสักพักหนึ่งได้ยินเสียงปืนดังขึ้นในอู่ซ่อมรถอะดังปั้งนัดหนึ่ง เดินเข้าไปดูผู้ชายคนนี้ ถูกกระสุนปืนอะ ยิงเข้าไปเจาะเข้าไปที่เบ้าตาข้างขวา
แล้วก็มีคนเห็นเหตุการณ์บอกว่ามีคนขี่รถจักรยานยนต์มาเป็นวัยรุ่นยื่นปืนให้ผู้ชายคนนี้แล้วผู้ชายคนนี้ก็เอาปืนเข้าไปในอู่รถ คาดว่าน่าจะเอาปืนไปกลึงเหมือนกับไปดัดแปลงปืนนะคะแล้วเกิดปืนลั่นโอ้โหกระสุนเข้าเบ้าตาครับ อ่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านต่อรถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ตอนแรกยังบาดเจ็บสาหัสแต่สุดท้ายคือเสียชีวิตเลย
เพราะว่ากระสุนเนี่ยมันเข้าแบบเบ้าตาขวาแบบเต็มกระสุนฝังใน
ตำรวจสพนขามตรวจสอบที่เกิดเหตุมีปืนลูกโม่จุดสามแปดตกอยู่นะคะ
วันนี้เราเลยให้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ที่อู่ซ่อมรถตรงนี้ค่ะที่เกิดเหตุนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเขาก็ไปตรวจสอบเพิ่มนะคะ
คุณศักดิ์สิทธิ์ก็เลยได้คุยกับเจ้าของร้านนายสมนึกรักทองสุกอายุสี่สิบหกปี
เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานช่วงสักห้าหกโมงเย็น

นายนรงชัยมาหาแล้วก็บอกว่าขอใช้เครื่องมือนิดนึงนะ
เดี๋ยวทำเสร็จปิดร้านให้
นี่นะคะนายนโรงชัยก็เข้าไปในร้าน
ส่วนตัวเจ้าของร้านตัวนายสมนึกก็ออกจากร้านไป
ไปที่ร้านข้างนี่แหละไม่ได้ไปไหนไกล
ก็นั่งคุยกับเพื่อนอยู่ได้ยินเสียงเจียเหล็กจากในร้าน
ได้ยินเสียงอยู่สักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ

มันคือเสียงปืนดังปั้งนัดหนึ่ง
ก็เลยรีบวิ่งกลับไปดูที่ร้าน
เห็นว่านายนรงชัยนั่งหัวทิ่มอยู่กับพื้น
พอไปดูใกล้ใกล้เลือดอาบเลยนะคะ
ตาขวาเนี่ยโอ้โหเลือดอาบเลย

เจ้าของร้านเลยโทรเรียกกู้ภัยให้มาช่วย
แล้วก็ตอนที่ตัวนายนรงชัยอยู่ในร้านไม่มีใครเลยไงคะ
ก็เลยไม่เห็นว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในลักษณะไหนยังไง
ตัวเจ้าของร้านบอกว่าก็ไม่รู้ด้วยซ้ำ
ว่านายนโรงชัยพกปืนมาด้วยอะค่ะ
ขอใช้เครื่องมือหน่อยนะ ผมบอกเออทำเสร็จแล้วปิดร้านด้วยตอนนั้นผมจะปิดร้านอยู่แล้วไงมันห้าโมงแล้วไงห้าหกโมงแล้วไงผมเลยบอกเออ
แล้วปิดด้วยแล้วกัน แค่นั้น ไม่เห็นเลยเขาขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดตรงเนี้ยแล้วเขาตะโกนบอกผมเขาเป็นคนสนุกสนานมีอะไรก็แก้เครียดในการคุยตลกสนุกสนาน เขาเป็นคน เขาพกอาวุธปืนอะไรมาไหม
นุกสนานมาก เขามาทำอะไรนะมามามาทำอะไร ผมไม่รู้ว่าเขาบอกมาขอใช้เครื่องมือหน่อยหนึ่งแค่นั้นเอง หรือว่าเอาปืนมามามาเจียหรือว่าอะไรหรือว่าอันนี้
หลังจากนั้นนะผมถึงได้รู้หลังจากที่กู้ภัยมาแล้วนะ

ทีมข่าวก็ไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์ด้วยนะคะ
นายสมบัติยิ้มอยู่อายุห้าสิบเก้าปี
บอกว่าตัวผู้ตายกับเจ้าของร้านนี้เขาสนิทกัน

ผู้ตายก็เป็นคนนิสัยดีนะคะสนุกสนานตลกด้วย
เมื่อวานนี้เห็นผู้ตายขี่รถมาที่ร้านแล้วครั้งหนึ่งตอนเช้า
แล้วตอนเย็นก็ไปอีกรอบนึงบอกว่าขอทำอะไรหน่อยในร้าน
แล้วก็ได้ยินเสียงคล้ายเสียงปืน

นึกว่าเสียงประทัดพอไปดูเนี่ยนะโอ้โห
คือที่ตาขวาค่ะ ครับตาถลนออกมาเลยอะ

ก็คิดว่าผู้ตายน่าจะเอาปืนไปเจีย
แล้วก็เกิดพลาดปืนลั่นใส่ตัวเอง
ไม่น่าจะเป็นลักษณะของการมีเรื่องอะไรกับใครหรอก
เพราะว่าแต่ตอนเกิดเหตุคือมันไม่มีใครเห็นเลยจริง
เขาก็อยู่คนเดียวเนี่ยค่ะ ผมนั่งกันอยู่นู้นโต๊ะหินอ่อนนู้น เขาก็มาทำของเขาคนเดียวอะได้ยินเสียงเกียร์แก๊ก
ผมว่ามันทำอะไรของมันผมว่าอย่างเงี้ย เอกเขาบอกมันเจียเหล็กช่างมันเถอะว่าเดี๋ยวมันมันมาทุกวันเนี่ย
รู้มันทำอะไรมันนั่งหนาเพราะฉะนั้นผมก็มาดูมาเห็นแล้วก็ไม่ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ยกออกมาเนี่ยเห็นลูกตา ถลนออกมาแล้วอะ ผมก็บอกอุ้มไม่ไหวอะนะผมบอกเฮ้ย สงสัยจะแย่ว่ะ
ทีนี้ค่ะตำรวจก็ต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะ
เพราะว่ามีคนเห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุการณ์นี้
มีวัยรุ่นเอาปืนมาให้ผู้เสียชีวิตนี่ค่ะ
จะมีวัยรุ่นคนหนึ่งใส่เสื้อสีแดงกางเกงสีดำ
ขี่จักรยานยนต์สีแดงมานะคะอืมนี่ค่ะ
ก็วัยรุ่นคนนี้เหมือนกับเอารถมาซ่อม
ออกท่อรถจักรยานยนต์ก่อนเกิดเหตุเพราะว่าท่อรถขาด
อันนั้นไม่เกี่ยวครับเข้ามาออกท่อกับผมออกตรงเนี้ย
ก่อนหน้านั้นอีกก่อนที่เขาจะเป็นอะไรอีก
ผมมาออกเขาท่อขาดเขาวิ่งมาจากทางนี้
ท่อเขาขาดแล้วผมก็ออกท่อให้เขาไป เสร็จแล้วเขาก็ออกไป
เจ้าของร้านก็เลยบอกว่าวัยรุ่นตามภาพในกล้องวงจรปิด
ไม่ได้มายื่นปงยื่นปืนอะไรให้หรอก
ก็แค่เขามาซ่อมรถไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นะคะ

ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
คือก็คุยทางโทรศัพท์นี่แหละ
เขาก็บอกว่าไม่ได้ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิต
คือจริงแล้วเนี่ยเขาก็แปลกใจว่า
สามีมีปืนได้ยังไงภรรยาบอกภรรยาไม่รู้ด้วยซ้ำ
แต่ถามว่ามีปัญหาอะไรกับใครไหมก็ไม่มีปัญหาอะไรกับใคร
ศพตอนนี้ผ่าพิสูจน์อยู่ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริงค่ะ ครับ
เราคือติดใจตรงที่มอเตอร์ไซค์ขับมาใช่ไหม อ๋อ ใช่ เขาส่งของเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ต้องรอตำรวจอีกทีนึง อืมแต่เราไม่ได้มีปัญแต่แฟนไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่าง นี้ ปืนที่เขาเอา ไม่ มีไม่มีอะไร
มานี่คือเป็นปืนของเขาไหม ไม่รู้เลยค่ะไม่รู้เลยอันนี้ อืมอันนี้เราก็ไม่ไม่เคยเห็นใช่ไหม
ตำรวจก็เลยบอกแบบนี้นะคะก็ต้องสอบปากคำพยานที่อยู่ในเหตุการณ์
สันนิษฐานว่าผู้ตายก็น่าจะมากลึงอาวุธปืนเหมือนกับแต่งปืนนะคะ
แล้วก็พลาดกระสุนแบบอัดเข้าที่เบ้าตาขวาเลย
ส่วนเรื่องของอาวุธปืนว่าตกลงแล้วปืนเป็นของใคร
ปืนเป็นของผู้เสียชีวิตเองไหมหรือว่ามีใครมายื่นให้หรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวนี้ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
เพราะว่าบอกว่าขอใช้ที่แป๊บนึง

เพราะว่ารักษณะของโรงกลึงแบบนี้โรงงานแบบนี้
เรื่องของเอาปืนมาทำแบบนี้มันทำไม่ได้อยู่แล้ว นะคะ